งดงามของผ้าสบายเจ้าสาวคือเมื่อเจ้าสาวนำมาห่มทับแล้ว
มีความพอดีกับขนาดความสูงและสัดส่วนของเจ้าสาว โดยวิธีการใช้ผ้าสบายคือ
การนำมาพันทับสวงอก และมีชายห้อยทั้งด้านหน้า
ซึ่งจะต้องมีความยาวพอดีสวยงาม ไม่บดบังหัวเข็มขัดที่รัดผ้านุ่ง
และอยู่ตรงตำแหน่งตรงกลางพอดีกับหัวเข็มขัด
ส่วนชายที่ห้อยด้านหลังของผ้าสบายนั้นก็จะต้องไม่ห้อยย้อยลงมากรอมเท้า
จึงจะถือเป็นการนุ่งห่มสบายที่สวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน